ไปดูเรื่องราวของหน้ากาก

สิคุณชนะถอดถอดหน้ากากออก

หลายคนมาแล้วผมบอกผมว่าผมใส่หน้ากากอยู่

ตายแล้วเข้าใจผิดมาตลอดเลยอะ

ถ้ายิ้มตลอดขนาดนั้นก็วิกลจริตนั่นแหละครับ
แต่หน้ากากที่ดิฉันจะพาไปดูเนี่ย

สำหรับคนที่อยากจะไปตรวจ

เขาก็เลยนำไอเดีย

มาให้คุณสุภาพสตรีสวมกันแบบนี้

ก็เป็นไอเดียตามโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและเต้านมประจำปี สองพันห้า
เป็นไอเดียขององค์การบริหารส่วนตำบลสะแก้วอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
ที่เขาให้ผู้รับบริการตรวจมะเร็งปากมดลูกและเต้านมที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้องกรด
หน้ากากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมีทั้งสีเหลืองสีแดงดูกันไม่ออกเลย

เจ้าหน้าที่ที่สวมเสื้อสีฟ้าเขาก็ใส่หน้ากากเป็นเพื่อนด้วยนะคุณ
จะได้จำไม่ได้ว่าเจ้าหน้าที่คนไหนตรวจ
กลัว เขิน ไง เขาก็ จะต้อง มีขานชื่อเวลาการเข้ารับการรักษาพยาบาล

จัดโดยกองทุนหลักประกันสุขภาพองค์การบริหารส่วนตะมนต์สะแก้ว
ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกรดนะคะ
ก็ให้กลุ่มเป้าหมายก็คือสตรีอายุระหว่าง สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปีในตำบลสระแก้วเนี่ย
มาตรวจภายในมากขึ้นคือไม่ต้องเขินอายแล้ว

ก็หวังว่าจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมไปเห็นโอ้ยคนมากันเยอะแยะ

จากภายในสู่ภายนอก

เวลาเราไม่ตัดสินใจจะไปตรวจภายในเพราะว่า
ไม่เอาเขินอายเดี๋ยวคนเขาจำได้
คุณหมอบอกว่าเจอร้อยอันจำไม่ได้
ก็นี่แหละครับใส่หน้ากากกันมาตั้งแต่จากที่บ้านมาที่โรงพยาบาล
เสร็จแล้วก็ใส่กลับไปที่บ้านต่อด้วย